จากฟุตบอลนะคะไปต่อกันที่โต๊ะเล็กฟุตซอลกันบ้างค่ะนักเตะโต๊ะเล็กทีมชาติไทยนะคะ
ก็มีคิวที่จะลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก
พบกับเวียดนามเป็นศึกชิงแชมป์กลุ่มด้วยค่ะ
โดยเกมนัดสุดท้ายคืนนี้นะคะจะแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
โต๊ะเล็กไทยก็จะพบกับเวียดนามชิงที่หนึ่งของกลุ่ม ซี
ซึ่งวิกเตอร์เฮิร์สมันนะคะทีม เฮดโค้ชทีมชาติไทยค่ะ
ก็ซ้อมการตั้งรับการขึ้นเกมของเวียดนามและก็ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะ
เวียดนามเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งและก็มีเทคนิคเฉพาะตัวที่ดี
ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมด สิบสี่ ครั้งก่อนหน้านี้
เป็นไทยที่ชนะ สิบสาม ครั้งค่ะ แพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แล้วก็ยังสามารถยิงประตูได้ถึง เก้าสิบห้า ประตู
ส่วนเวียดนามค่ะยิงไทยได้ ยี่สิบสอง ประตู
และการเจอกันครั้งล่าสุดนะคะในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบห้า
ที่บางกอกอารีนาไทยชนะถึงหกประตูต่อศูนย์ค่ะ
โดยสถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้นะคะไทยอยู่อันดับที่สอง
มีหกคะแนนเท่ากับเวียดนามค่ะแต่ว่าลูกได้เสียเป็นรอง
โดยเวียดนามลูกได้เสียตอนนี้บวกแปดนะคะ ส่วนไทยบวกหก
ซึ่งถ้าหากว่าไทยชนะก็จะเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะคะ
พบกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าหรือว่าออสเตรเลียในรอบ แปด ทีมสุดท้ายค่ะ